ในวันนี้เนี่ยมีหนึ่งคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นอยู่บนถนนพระรามสาม
ครับแล้วก็มีการแชร์กันอย่างต่อเนื่องนะครับ
เหตุการณ์นี้มีคนคนหนึ่งเขานำเชือกไปขึงเอาไว้บนถนน
ทำให้เวลาที่มีรถวิ่งผ่านไปผ่านมา
พอเจอเชือกนี้เข้าไปก็รถล้มเสียหลัก

ถูกคนรุมประชาธรรม

ขณะที่เข้าไปรุมประชาธรรมชายคนหนึ่ง

ก่อเหตุขึงเชือกบนถนนพระรามสาม
ทำให้ผู้ที่ขับขี่จักรยานยนต์

เป็นแผลที่คอและบริเวณร่างกาย
เนื่องจากผู้เสียหายนั้นล้มเสียหลัก

อายุ ยี่สิบเก้า ปี พนักงานธุรการ

ได้รับบาดเจ็บบริเวณคอเป็นรอยเชือก

นายวุฒิกรบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้น
ในช่วงเที่ยงคืนที่ผ่านมาครับกำลังกลับบ้าน

เห็นด่านตำรวจอยู่ข้างหน้า
นายวุฒิกรซึ่งไม่ได้สวมหวกนิรภัย
กลัวถูกจับจึงขับขี่
กลับรถขี่ย้อนสอน

จากนั้นนะครับจักรยานยนต์เนี่ย

ซึ่งไม่แน่ใจว่าเป็นตำรวจอาสาจริงหรือไม่

ยนกลับบ้านแล้วก็มาเล่าให้เพื่อนรุ่นน้องฟัง

ในคนที่ถ่ายคลิปแล้วก็โพสต์ลงในเฟซบุ๊ก

ถูกทำร้ายบาดเจ็บก็พาพวก

ด้วยความที่บันดาลโทษะเนื่องจากว่าพี่ชายถูกทำร้ายก่อน

ด้านพันธุ์ตำรวจเอกธรรมนูลบุญเรืองผู้กำกับการสนวัดพระยาไกร
เปิดเผยว่าจากการตรวจสอบผู้ก่อเหตุที่ใช้เชือกขึงกลางถนน
และถูกรุมประชาธรรมในคลิปไม่ใช่อาสาสมัครของตำรวจ
ตามที่มีการกล่าวอ้างและไม่ได้เกี่ยวข้องกับเจ้าหน้าที่ที่
ปฏิบัติหน้าที่ตั้งด่านแต่อย่างใดนะครับ ทราบชื่อก็คือนายสิทธิพงศ์ธรรมพงศาอายุ ยี่สิบ ปี
เบื้องต้นถูกแจ้งข้อหาทำร้ายผู้อื่นได้รับบาดเจ็บสาหัส
และขณะนี้ยังรักษาตัวจากอาการบาดเจ็บเนื่องจากว่าถูกรุมทำร้าย
และอยู่ระหว่างอายัดตัวเพื่อสอบปากคำขยายผลครับ
นายสิทธิพงศ์นั้นอ้างว่ามีเจตนามาช่วยตำรวจจับกลุ่มผู้ที่ขี่รถจักรยานยนต์ที่ทำผิดกฎจราจรในช่วงกลางคืน
ส่วนที่ใช้เชือกขึงกลางถนนคาดว่าทำไปเพราะความคึกขนองครับ